รองเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกพร้อมคณะครูมวยไทย
การไหว้ครูมวยไทยในท่าต่าง
ให้กับนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเทศบาลเมืองหัวหิน

เพื่อร่วมการแสดงไหว้ครูมวยไทย

จำนวนคนมากที่สุดในโลกกว่า ห้าพัน คน
เพื่อเป็นการบันทึกสถิติโลก

ที่อุทยานราชพักษ์หัวหิน

ที่มีการจัดรำมวยไทยมากที่สุด
โดยกีฬามวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติ

ผู้หญิงก็สามารถที่จะมาเรียนมวยไทย

ฉะนั้นการจัดให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมด้วย
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกีฬามวยไทย
และเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นอย่างมาก